คุณผู้ชมคิดว่าเคสนี้ใครผิดคะ
คือมันมีเรื่องราวสามีหึงภรรยา
หึงหนักหวงหนักถึงขั้นบันดาลโทษะ
เอาท่อนยูคาลิปตัสตีเมียตายคาที่นอน
สาเหตุที่หึงคือจับได้ว่าเมียเนี่ย
ไปมีอะไรกับเพื่อนรักของตัวเองที่ให้มาอยู่ที่บ้าน

เมียไปมีอะไรกับเพื่อนรักของตัวเองที่ให้มาอยู่ที่บ้าน
ก็เลยโกรธเมียหึงเมียจนเอาท่อนไม้ทุบเมียจนตายคาที่

ซ้อมเมียไม่เว้นแต่ละวัน
เรื่องนี้ใครจะเป็นคนผิดดี
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลหนองกบอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ
ตำรวจสภบ้านโป่งค่ะลงพื้นที่ตรวจสอบหลังได้รับแจ้งเหตุมีคนเสียชีวิตนะคะ
ลักษณะที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวอยู่กลางทุ่งนาค่ะ
อยู่ห่างจากถนนประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรได้
ในห้องเนี่ยพบศพของนางสาวนุษย์นะคะอายุยี่สิบเก้าปี

ตามร่างกายนี่มีแต่รอยฟกช้ำแล้วก็บาดแผลค่ะ
ตรงทางเดินเข้าห้องนอนเนี่ยมีท่อนไม้ยูคาลิปตัสเปื้อนเลือดยาวหนึ่งเมตรตกอยู่นะคะ
คนก่อเหตุรอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุ
เอกสิทธิ์วัยสามสิบหกปีสามีคนตายเนี่ยแหละค่ะ

เขาบอกว่าเขาทำอาชีพเก็บของเก่าขาย
เขาบอกเขารักภรรยาคนนี้มาก แต่ก็มีเรื่องให้ทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำเลย
นักข่าวก็ถามว่าแล้วทะเลาะกันเรื่องอะไรอะก็หึงหวงน้อยใจแหละครับ
แล้วผมเนี่ยก็เป็นคนอารมณ์รุนแรงชอบทำร้ายร่างกายภรรยาอยู่บ่อย
กันยายนที่ผ่านมาผมขอให้เพื่อนรักเพื่อนสนิทเลยเนี่ยมาช่วยมุงหลังคาบ้านให้หน่อย
ปรากฏไอ้จังหวะเพื่อนกำลังมุงหลังคาให้เนี่ยมันดันพลาดตกลงมาขาหัก
ผมก็แสดงความรับผิดชอบด้วยการให้มันพักอยู่ที่บ้านจนกว่าอาการมันจะดีขึ้น
แล้วมันเจ็บที่ใจอะ ผมมาจับได้ว่าไอ้เพื่อนรักกับเมียผมเนี่ย
มันดันมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกัน และนี่เมื่อวานตอนเช้าเนี่ย
สองคนนัดไปเจอกันที่จังหวัดนครปฐมผมก็รีบตามไปที่เขานัดเจอกัน
แล้วก็ลากเมียกลับมาบ้านสี่ทุ่มก็เริ่มทะเลาะกัน
ผมโกรธผมก็เลยคว้าท่อนไม้ที่วางอยู่หน้าบ้านเนี่ย
ตีเมียเป็นสิบครั้งจนเมียแน่นิ่งไปแล้วผมก็อุ้มเมียขึ้นไปนอนบนเตียง
เที่ยงคืนเห็นว่าเมียตัวแข็งเนื้อเย็นเฉียบเลย
ก็เลยคิดขึ้นได้ว่าสงสัยเมียจะตายแล้วแน่
ผมเสียใจมากนะ ผมก็เลยนอนกอดศพเมียทั้งคืน
แล้วพอตอนเช้าก็เลยไปหาพ่อและเล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อฟัง
รับครับว่าผมน้อยใจครับเขาบอกไม่หมดครับ บอกไม่หมด เล่าให้ฟังหมดครับแต่แค่บอกไม่หมดครับ
ผมก็บอกว่าให้บอกให้หมดพี่แม่อะไรพี่รักเองจะตาย
ขอให้เองพูดได้ไหมผมบอกว่าผมจะไปเอามัน
คือผมจะไปเอามันผมยอมรับว่าผมจะไปเล่นมัน
น่าตกใจยิ่งไปกว่านั้นก็คือตรวจสอบประวัติในเอกสิทธิ์
คนถูกจับเนี่ยค่ะอ๋อเมื่อกี้
เมื่อกี้เขาขอตำรวจบอกว่าผมขอหอมเมียเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม
นี่คือร่างของเมย์ที่ถูกห่อผ้าขาวคือหอมศพผ่านผ้าขาวตรงนี้เลย
เป็นครั้งสุดท้ายได้ไหมเป็นการบอกลา
ทีนี้คือตรวจสอบประวัติของเอกสิทธิ์ไปมันโอ้โหมันน่าตกใจกว่านี้
ทำร้ายร่างกายเมียบ่อยก็ว่าแย่แล้วใช่ไหมคะ
คือตรวจสอบเนี่ยเอกสิทธิ์เคยถูกจับนะคะข้อหาเสพยาเสพติด
และมีนาคมหกหกที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเอกสิทธิ์เพิ่งถูกฟ้องค่ะ
มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีฟ้องร้องดำเนินคดีกับเอกสิทธิ
ข้อหาอะไรรู้ไหมคะ ข้อหาอะไรครับ ทำร้ายร่างกายเมียเมียที่ตายนี่แหละ
ข้อหาทำร้ายร่างกายเมียไม่ใช่แค่ทุบตีนะคะ
ฟันแขนและฟันหลังเมียแล้วก็เอาไม้ตีแขนจนกระดูกแตก
แล้วเอาน้ำร้อนราดใบหน้า นี่ค่ะ
มีนาคมหกหกที่ผ่านมาเพิ่งจะก่อเหตุนี้ไป
ปัจจุบันคดีนี้นี่ยังอยู่ระหว่างสารนัดฟังคำตัดสิน สิบสาม พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ
หลายคนบอกว่าโอ้โหนี่เพิ่งจะโดนฟ้องทำร้ายร่างกายเมียขนาดนี้
แล้วสุดท้ายก็กลับมาฆ่าเมียตายจริงแล้วทำไมถึงยังปล่อยให้มาอยู่ด้วยกันอีก
จากรายงานข่าวบอกว่า ฝ่ายภรรยาค่ะ
พอรักษาอาการบาดเจ็บจนหายดีก็กลับมาอยู่กินกับเอกสิทธิ์อีกครั้งหนึ่ง
ครับ แล้วก็ถูกทำร้ายจนตายเนี่ยค่ะ ผมยอมรับว่าผมเจ็บใจครับ
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องคุมตัวไปชี้จุดอะไร
เพราะว่าเขาก็ถือว่ารับสารภาพแล้วก็นำตัวไปชี้จุดจุดก่อเหตุ
ที่ทะเลาะกันจุดที่ตีเมียนะคะแล้วก็อย่างที่บอก
ขอหอมเมียเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อเป็นการบอกลา
เราส่งคุณไกด์ธนกรนะคะกลับไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ

อันนี้คือวันที่จับได้เลยนะวันก่อเหตุเลยนะ
ส่วนนี้ค่ะเราส่งคุณไก๊ไปนะคะบ้านหลังเกิดเหตุค่ะ
เงียบสนิทเลย ไม่มีใครอยู่ ไฟก็ไม่ได้เปิดนะคะ
เพื่อนบ้านก็ไม่มีเลยได้ถามกับเจ้าของร้านค้าในพื้นที่บอกว่า
ผู้ตายเคยมาซื้อเหล้าที่ร้านบ่อยบางทีก็มากับสามีก็คือคนก่อเหตุนั่นแหละ
หลายครั้งก็เห็นนะว่าผู้ตายมีรอยเขียวช้ำตามตัวแต่ก็ไม่กล้าถามว่าเกิดอะไรขึ้น
นี่ล่าสุดก็เพิ่งจะเห็นคนก่อเหตุขี่ซาเล้งโดยมีคนตาย
แล้วก็ผู้ชายอีกคนนึงนั่งมาด้วยแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
ก็คาดว่าอาจจะเป็นเพื่อนที่ให้มามุงหลังคาที่ว่าเป็นเพื่อนรักอะแล้วก็แอบไปมีสัมพันธ์กัน
ไม่กล้าถามครับครับ ก็ตาเขียวมั่งปากแตกเนื้อตัวฟกช้ำเนี่ยผมก็นึกในใจครับว่าโดนซ้อมมาอีกแล้วบางทีก็มาซื้อไข่ร้านผมใบเดียวแล้วก็ไปขอข้าวร้านนู้นครับเมียกินไข่ครับ สภาพจะเป็นยังไงบ้าง เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสภ.บ้านโป่งส่งศพชันสูตรที่โรงพยาบาลราชบุรีนะคะ
ส่วนคนก่อเหตุสอบปากคำแจ้งข้อหาเรียบร้อยแล้วก็ถูกควบคุมตัวอยู่ที่โรงพักและจะฝากขังศาลพรุ่งนี้ค่ะ